ประเดิมความเดือดกับศึกฟุตบอลชายรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
ในการแข่งขันฟุตบอลโดฮาคัพ สองพัน
พร้อมดวลแข้งทีมชาติตัวท็อปจากเอเชีย
คืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
ทีมชาติซาอุดีอาระเบียปะทะทีมชาติไทย
ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนสิบนาทีเป็นต้นไป
สดจากกรุงโดฮา ประเทศกาตาร์